ดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลวันนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยตื่นตัวแล้วก็คึกคักมากในโลกโซเชียล
แท่นเรียบร้อยเลยไปดูรายละเอียดกันค่ะ
ทั้งการโพสต์ภาพนิ้วมือเปื้อนหมึกที่เป็นสัญลักษณ์ของการไปใช้สิทธิ์ออกเสียง
ส่วนสถิติในโลกออนไลน์ที่น่าสนใจอื่นๆจากบริษัทข้อมูลของบริษัทแสนรู้จำกัด
ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ช่วยบริหารจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์แบบเรียลไทม์
ก็เปิดเผยผลสำรวจออกมาแบบนี้นะคะว่า
บุคคลในแวดวงการเมืองที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์
อันดับหนึ่งเลยนายกรัฐมนตรีค่ะผลเอกประยุทธ์จันโอชา
มีคนพูดถึงคิดเป็นร้อยละสี่สิบสี่
คนที่สองนะคะเป็นนายอภิษฎเวชชาชีวะค่ะคิดเป็นร้อยละสิบแปด
ส่วนอันดับสามก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีคนพูดถึงร้อยละสิบเจ็ด
อันดับสี่คือประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลนายมีชัยฤชุพันธ์
มีคนพูดถึงคิดเป็นร้อยละสิบห้านะคะและสุดท้ายอันดับห้าก็คือกกตค่ะ
นายสมชัยศรีสุธิยากรมีคนพูดถึงคิดเป็นร้อยละหกค่ะ
ปิดท้ายสำหรับประเด็นที่มีคนพูดถึงในโลกออนไลน์ค่อนข้างมากพอสมควร
ก็คือเรื่องของประชาชนผู้สูงวัยที่ฉีกบัตรลงประชาชน
ขออภัยที่ฉีกบัตรลงประชามติเพราะเข้าใจผิดนะคะ
บัตรเนี่ยมีสองสีแล้วก็มีรอยปรุก็เข้าใจไปว่าต้องฉีกแล้วก็แยกกันใส่
เป็นคุณยายที่เมืองกาลค่ะฉีกบัตรออกเสียงประชามติ
เพราะเข้าใจผิดนึกว่ามีสองส่วนให้ความเห็นบอกว่าสงสารคุณยาย
คนในสังคมออนไลน์ก็แชร์เรื่องนี้ไปเยอะนะคะ สามพัน ครั้งด้วยกัน
แล้วก็มีการวิภาควิจารณ์ค่อนข้างมาก
ส่วนหนึ่งก็มองว่าเจ้าหน้าที่เองควรให้คำแนะนำก่อนลงประชามติ
อาจจะให้ชัดเจนกว่านี้ในเรื่องของบัตรค่ะ